เราก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยหยุดก่อนนะ
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่าลืมนะ เพราะว่า

คุณแอนใช้ความเป็นเพื่อนมาสัมภาษณ์ตัดสินผม
หลานของผมอายุแปดขวบมีเพื่อนล้อ
มาบอกว่าถามผมว่าทำไมคุณอาเป็นคนเลวเหรอ
เมื่อสักครู่เนี่ยปล่อยกันไปเจ็บนิดนะ

เพราะว่าล่าสุดเจอคุณกึ้งเฉลิมชัยก่อนหน้านี้
อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันไปเราได้ปล่อยคำสัมภาษณ์
ของทั้งคุณวุ้นเส้นคุณเจนี่และคุณแอนอลิชา

อย่างที่เชอรี่บอกไปไม่เจ็บนิดนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาออกมาเคลียร์ถึงประเด็นที่เกิดขึ้น

ผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้ถึงแค่ตัวเขา
แต่มันลุกลามบานปลายไปถึงครอบครัวคุณพ่อ
รวมไปถึงหลานวัยแปดขวบของเขา

ถูกต้องนะคะคือเขายอมรับเลยว่าเสียงตำหนิจากโซเชียลเนี่ย
ส่งผลกระทบมาถึงตัวเองและครอบครัว
ยืนยันนะคะว่าจบความสัมพันธ์กับคุณเจนี่เนี่ยด้วยดี
และที่ผ่านมาก็ให้เกียรติกันมาโดยตลอด
แต่ที่ดูจะยังไม่จบก็เห็นจะเป็นคำสัมภาษณ์ของแอนอลิชา
ที่แรงสุดจนเจ้าตัวบอกไม่แฟร์
ไปวัดกันเลยแบบคำต่อคำค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนไปโฟกัสว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไร
อย่าเอาอย่าพยายามให้คนที่เขาเคยรักกันเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบมันต้องมาต้อง

ผมขอยืนยันว่าผมไม่เคยทำผิดต่อคุณเจนนี่
แล้วขอให้ความมั่นใจว่าเราสองคนเนี่ย
ไม่ได้ทำผิดต่อกันและกัน
เราก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยหยุดก่อนนะ
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่าลืมนะ เพราะว่า เลว

คุณแอนใช้ความเป็นเพื่อนมาสัมภาษณ์ตัดสินผม
ผลที่กระทบเนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
แต่กระทบถึงคนที่ผมรักครอบครัวผมนะครับ
มีคนมาคอมเมนต์สาบแช่งคุณพ่อผม
ก็มามีเพื่อนล้อมาบอกว่า
ยังบอกด้วยถ้าเจอนะ เดินเข้าไป อืม

คุณแอนมี

แต่ว่าได้เน้นย้ำว่าขอโทษได้
อย่างยกเว้นที่จะขอโทษผ่านสื่อ
ผมคิดว่าแบบนี้ไม่ค่อยยุติธรรมกับผมเท่าไหร่

แต่ว่าพอจะมาขอโทษเนี่ยขอโทษหลังสื่อได้อย่างไรนะคะ

กระเป๋าบินไปพักผ่อนกับลูกสาวและสามี
พร้อมกับข้อความสั้นแต่ว่าเข้าใจง่าย

คือจริงแล้วคุณแอนอลิชาคุณภูริเนี่ยเขาก็มีรีสอร์ทอยู่ที่ปลาย
ก็เลยหอบครอบครัวนะคะไปพักผ่อนกันที่นั่น
แต่อย่างที่บอกกันไปก่อนหน้านี้คุณแอนอลิชาเคยออกมาเคลียร์
เป็นกาวใจให้กับเพื่อนทั้งสองคนคุณวุ้นเส้นคุณเจนี่เขาบอกเอาไว้ว่า
หลายคนพุ่งเป้าไปที่สองทีมนี้แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าตัวต้นเหตุ
ต้นเหตุจริงแล้วเนี่ยคือผู้ชายพอคุณกึ้งทราบแบบนี้ปุ๊บ
มันก็มีหลายกระแสเข้ามาโจมตีบนโลกโซเชียล
อย่างที่คุณกึ้งได้บอกไปว่ามันส่งผลกระทบต่อครอบครัว
ถ้าตัวแค่ตัวเขาเองเนี่ยไม่เป็นไรเขาว่าไว้
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าถ้าคุณแอนเดินทางกลับมาจากปลายเนี่ย
จะมีอะไรคืบหน้ามีการขอโทษผ่านสื่อหรือเปล่า
หรือจะไม่ขอโทษหรือจะอะไรก็ว่ากันไป
เชื่อว่าหลายคนอยากจะยังติดตามอยู่ว่าจะจบยังไง
แต่ว่าเจนี่เขาคนต้นเรื่องเนี่ยเขายกมือไหว้สื่อเลยนะ
เรื่องนี้เจนนี่อยากจบแล้วไม่รู้ว่าสื่อจะจบหรือเปล่า
สื่อเองก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะ
เอาล่ะหายใจกันให้โล่งหน่อย